ผู้ชายคนนี้เขาโวยโวยตำรวจด้วยสาเหตุที่ว่าเขาบอกว่าปกติโอเคเราเข้าใจนะ
เราขึ้นรถรถใหญ่เราขึ้นสะพานได้มันมันไม่ปกติมันปกติอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ปกติมันก็ไม่สมควรที่จะขึ้นนะ
มันจะมีป้ายเลยห้ามมอเตอร์ไซค์ห้ามตุ๊กขึ้น
ใช่ใดทีนี้เนี่ยตำรวจค่ะเขาไปตั้งด่านอยู่ตรงทางลงสะพาน
แล้วคุณนึกภาพว่า ถ้ามีมอเตอร์ไซค์มามีรถมาเขาต้องเบรกกันใช่ไหม อืม ค่ะเออ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยโวยตำรวจว่าของแบบนี้มามาตั้งกันตรงนี้ได้เหรอ
เข้าใจว่าอยากดักจับรถมอเตอร์ไซค์ที่ลักลอบขึ้นสะพานแต่มันอันตรายนะจ๊ะ
นี่นะฮะตำรวจนะฮะมาดักตีสะพานนะฮะไม่ให้ขึ้นนะฮะ
อันนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเขาควรไปดักหน้าสะพานนะฮะ
ไม่ป้ายหยุดตรวจหรือว่าอะไรนะฮะตรงด่านเราก็รู้อยู่นะฮะ
สะพานนี้ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงก็อันตรายนะฮะ
ทางที่ดีถ้าเกิด เอ่อปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องนะฮะ
ควรไปดักที่ต้นสะพานนะฮะฝากไปถึงสอนอเขตพื้นที่ด้วยนะฮะ

ผมผมถามคุณขวัญอย่างหนึ่งว่า ทัวร์ย้อนกลับไปลงเจ้าของโพสต์ไหมค่ะค่ะถามเลย
โอ้ยจะเหลืออะไรมันก็มีสิคะ
เพราะว่าต้นเหตุมันคือการทำผิดกฎหมายถูกไหม
ใช่ถูกต้องคุณทำผิดด้วยหนึ่งเข้าใจนะในสิ่งที่คุณโวย
แต่หลายคนก็มองอีกมุมหนึ่งเหมือนที่คุณก๊อฟถามนั่นแหละ
เรื่องของเรื่องนี้เป็นคลิปของผู้ชายคนนึงแหละค่ะ

คือจังหวะลงมาจากสะพานแล้วสะพานนี้ค่อนข้างใช้ความเร็ว

เอ๊ะมันขึ้นสะพานมาแบบนี้มันผิดแน่นอนแหละ

แล้วคุณสะพานไม่ใช่สะพานที่อยู่ริม

พอจังหวะจะตีเข้าซ้ายปุ๊บรถทางตรงมาถูกไหม
อย่างเมื่อกี้มันเลยสงสัยว่ามันจะเกิดอันตรายไปหรือเปล่า
เขาบอกว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสนบางขุนเทียน
ตั้งด่านอยู่แบบนี้แล้วกำลังตรวจจับมอเตอร์ไซค

อย่างที่บอกแหละปกติสะพานเขาห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้นอยู่แล้ว
เฉพาะแยกตรงนี้นี่ไม่ได้เด็ดขาด
ตำรวจก็ไปดักจับตรงทางลงสะพานเรียกจับปรับ
ทีนี้คนที่เขาเป็นเจ้าของคลิปเขาก็เลยอัดคลิปบอกว่า
การตั้งด่านแบบนี้มันอันตรายรถที่ขับลงมาใช้ความเร็ว

เพราะแบบนี้การที่คุณมาดักอยู่แบบนี้มันอาจเกิดอุบัติเหตุได้
แล้วที่ด่านไม่มีป้ายระบุอะไรใดทั้งสิ้นว่าจะมีด่าน

และเขาก็บอกว่าลักษณะแบบนี้เหมือนด่านลอยหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปร้องเรียนถึงเจรตำรวจเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเลยตรวจสอบกับสนบางขุนเทียนนะ

ก็ทราบมาแบบนี้ว่าการกวดขวัญการกวดขันรถมอเตอร์ไซค์ที่ลักลอบขึ้นสะพานข้ามแยก
เกิดจากมีคนใช้รถยนต์บางคนและบางกลุ่ม
ไปร้องเรียนที่สอนอบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานนี้แล้วทำให้เกิดอันตราย

พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปล่าสุดก็หยุดกวดขันการตรวจจับตรงจุดนี้แล้ว
แต่แต่แต่ยังมีมอเตอร์ไซค์ลักลอบขึ้นสะพาน
นี่ไงเพียบเลยดูดิ เพียบเลย ขาตาเลย

อย่างที่บอกว่าต้องย้อนไปต้นเหตุก็อย่าทำผิดกฎจราจร
ทีนี้เขาก็เลยมองกันแบบนี้ได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นไปตั้งด่านทางขึ้นเลย

เขาบอกว่าให้ไปสกัดมาตั้งแต่ต้นทางเลยดีไหม
อันนี้ชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้ไง

มันจะได้ไม่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
และที่สำคัญไม่เป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่
กับคนขับขี่และและและคนที่เขาใช้รถใช้ถนน

การตั้งด่านไม่ใช่การแก้ปัญหา
ปัญหาคือคุณต้องเคารพกฎจราจร
มันมีป้ายอยู่แล้วว่ารถมอเตอร์ไซค์กับตุ๊กห้ามขึ้น

เพื่อความปลอดภัย ใช่ค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กับ